ส่วนหนุ่มเมืองคอนกับครอบครัวครับกับแฟนบอกว่าเบื่อเมืองหลวง
ลบบานใช่ไหม อ่านะฮะกลับบ้านนะครับ ลบบาน
มาทำฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เป็นเกษตรตัวอย่างแล้วนะ
แต่หัวขโมยที่ตรังวันก่อนขโมยข้าวโพดใช่ไหม
ที่นี่มาขโมยไข่เป็ดทุกคืนทุกคืนขโมยอยู่เป็นเดือนเดือนเลยนะฮะ
เขาบอกไม่ไหวแล้ว กล้องวงจรปิดเป็นพระเอกอีกแล้วครับ
นี่แหละฮะเป็นภาพชัดเป๊ะนะครับจากกล้องวงจรปิด
จับภาพหัวขโมยนะครับได้แบบชัดทุกอิริยาบถนะฮะ
เห็นไอ้หนุ่มสวมเสื้อแขนยาวนั้นไหมครับคุณผู้ชมครับ
ก้มเก็บไข่เป็ดเพลินเลยฮะมีกี่กองนะครับ
พี่เขาเล่นเดินเก็บใส่ถุงสบายใจเฉิบนะครับเหมือนประหนึ่งเป็นเจ้าของล้าว
เต็มถุงแล้วก็เปิดประตูแล้วออกมาย่องแบบเงียบแต่ตอนออกนะครับคุณผู้ชมฮะ
ยังจะมีแก่ใจปิดล็อกประตูล้าวให้นะ ตัวเองเข้าขโมยนะ ค่ะ
แต่พอตอนออกเนี่ยปิดประตูเล้าให้เจ้าของเขาด้วย
เป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะคนร้ายเข้ามาขโมยไข่เป็ดในเล้าเป็นเดือน
ที่ผมบอกไปพี่ชาญวิทย์สมวงอายุสามสิบห้าปีนะครับ
เจ้าของบ้านและเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาเอาภาพนี้ไปแจ้งความกับ
ตำรวจสพช้างกลางนครศรีธรรมราชเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
เขากับภรรยาเนี่ยนะเคยเป็นพนักงานบริษัทอยู่กรุงเทพมหานครนี่แหละ
เบื่อเมืองหลวงเบื่อเมืองหลวงชวนเมียกลับบ้านเกิด
มาทำเกษตรพอเพียงกันดีกว่านะครับ
ในพื้นที่นะฮะ คือมีเก้าไร่เศษโอ้เขาทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับ
เป็นสวนผลไม้ผสมผสานแบ่งโซนเลี้ยงแพะเนื้อห้าสิบตัว
สร้างล้าวเป็ดสองล้าวสองคอกนะครับมีเป็ดอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวนะ
คิดดูไข่มันจะเยอะแค่ไหนและมีโรงเรือนเลี้ยงไก่ด้วยนะครับสองร้อยตัว
ผลผลิตในสวนทั้งหมดเก็บขายเลี้ยงชีพสบายนะฮะอยู่ต่างจังหวัด
ที่นี่ยังเป็นฟาร์มตัวอย่างอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่เมื่อหนึ่งเดือนก่อนจู่ไข่หายครับทั้งไข่เป็ดทั้งไข่ไก่หายนะฮะ
ขโมยไปแทบทุกคืนช่วงแรกแรกคิดว่า ไม่สงสัยงูมันกินน่ะ
มันจะกินอะไรเยอะขนาดนี้นะฮะคือหลังมันผิดปกติ
คืนหนึ่งเขาบอกว่าหายเป็นร้อยฟองครับคุณผู้ชมครับ
ไม่น่าไม่น่าจะเป็นงูกินแล้วล่ะต้องเป็นหัวขโมยแน่นอน
จึงลงทุนซื้อกล้องวงจรปิดมาติดนะครับมาติดที่เล้านี่แหละ
แล้วจับได้ว่ามีคนเนี่ยแอบเข้ามาขโมยก็เลยเอาภาพไปแจ้งตำรวจนะครับให้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คนร้ายมาดำเนินคดีให้หน่อยพี่ชัยวิทย์บอกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้คิดจะเอาผิดหรอกนะถ้าจะเอาไปกินเนี่ยคราวละโอ้โหนี่ใจดีนะบอกว่าถ้าจะเอาไปกินสักสิบยี่สิบฟองเนี่ย คือ มาบอกก็ได้ นะฮะ ค่ะ
แต่แบบนี้คงคิดว่าขโมยไปขายไม่ได้ขโมยไปกินหรอกนะครับ
ก็อย่ามาเอาเปรียบกันแบบนี้นะครับคนประกอบอาชีพนะฮะ
ทำมาหากินแบบสุจริตครับ